เอามาดูต่อกันที่พี่แมททิวดีนกันหน่อยค่ะ
หลายคนยังคงส่งกำลังใจให้กับครอบครัวนี้นะคะ
กับสถานการณ์โควิด๑๙นั่นเองค่ะ
แมททิวเองเนี่ยก็พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ

เขาบอกว่าดูสถานการณ์แล้วก็ยังเป็นห่วง

เป็นห่วงไปถึงพี่เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในโรงพยาบาลด้วยค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะทางผู้จัดการส่วนตัวของเขาใช้
ได้โพสต์ภาพส่งมอบพัดลมขนาดใหญ่จำนวนห้าตัวค่ะ
ให้กับเจ้าหน้าที่ในสถาบันป้องกันการควบคุมโรคเขตเมืองนะคะ
แล้วก็บอกว่าจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้
แมทเองเนี่ยก็คำนึงถึงสภาพอากาศตอนนี้มันหน้าร้อนเนาะ

แล้วก็ปริมาณคนที่มารับการตรวจเนี่ย

รอในสภาพอากาศที่ร้อนเข้าไปอีก

ก็เลยสั่งให้ผู้จัดการส่วนตัวนี้นะคะ

ที่สถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองอย่างเร่งด่วน
เพื่อบรรเทาอากาศที่ร้อนอบอ้าวซะละเกินนะคะ
ซึ่งตอนนี้ทางสถาบันก็ได้รับพัดลมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ทีมแพทย์แล้วก็โอ้โหทุกทุกท่านเลยเนี่ยทำงานกันอย่างเต็มที่แล้วก็เหน็ดเหนื่อยนะคะตอนนี้พี่แมทธิวเองเนี่ยรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลราชวิถีนั่นเองนะคะแล้วคือเมื่อวานนี้เนี่ยพอทุกคนเห็นแบบนี้แล้วก็ซึ้งน้ำใจนะพี่แมทธิวเองคือตัวเองเป็นผู้ป่วยรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลก็ยังเป็นห่วงคนที่อยู่ข้างนอกอีก

เชื่อว่าจะต้องมีภาพหวานออกมาให้ได้เห็นกันอย่างแน่นอน
คือแม้ว่าตัวตอนนี้ทั้งคู่เนี่ย
จะโดนเอาไปรักษาตัวแยกห่างกันนะคะ
แต่ว่าความรักความรู้สึกดีมันยังมีให้กันเสมอค่ะ
บอกว่า ห้า ปีนี้เป็น ห้า ปีที่ครบรอบแต่งงานของเรา
ถ้าเราไม่ได้ป่วยเนี่ยวันนี้เราคงจะได้แบบอยู่ด้วยกัน
อดกันจูบกันแล้วก็แสดงความรักกันต่อไปเรื่อย
รวมไปถึงฝั่งพี่ลิเดียเองค่ะก็บอกว่า
วันนี้แป๋วแหววก็คือลูกสาวน้องเดมี่เนี่ยเขาเรียกว่าแป๋วแหวว
ว่าตาโตน่ารักมากนะคะอายุครบเจ็ดเดือน
คือเอาเป็นว่าเป็นวันดีแต่ว่าแม้ว่าทั้งคู่จะไม่ได้อยู่ร่วมฉลองด้วยกัน
แต่ว่ากำลังใจดีจากคุณผู้ชม
แล้วก็เชื่อว่าครอบครัวนี้มีกำลังใจดีส่งต่อให้กันมาก
มากนะคะก็หวังว่าทั้งคู่ทั้งพี่แมททิวเองแล้วก็พี่ลิเดียเอง
จะหายจากโควิดเร็วนั่นเองนะคะ